ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของมาตรการ

คือเราต้องใช้คำว่าเป็นการยกระดับมาตรการเข้มข้น
คือเราไม่ได้เลี่ยงเองนะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขทางสบคเขาเลี่ยงคำนี้
มาตรการทางสังคมก็หมายถึงเราไปเจอไปเจอกัน
ไปที่นั่นไปที่นี่ไปสถานที่ต่าง

อันนี้จะมีการยกระดับเรื่องของมาตรการเหล่านี้

การประชุมสอบคอชุดใหญ่ที่เริ่มต้นเมื่อสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ว่าการข้อเสนอจากกระทรวงสาธารณสุข
เข้าที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่จะเคาะออกมาสรุปออกมา

นายกรัฐมนตรีนะฮะก็นั่งหัวโต๊ะอยู่ที่บ้าน
แต่มีการประชุมกับสอบคอชุดใหญ่นี้
ใช่ค่ะคือมาตรการที่สาธารณสุขเสนอต่อสบคเนี่ย

มาตรการแรกเลยคือการตรวจการตรวจหาเชื้อโควิด
หรือว่าชุดตรวจแบบรวดเร็วเนี่ยค่ะเอามาใช้

แต่ณตอนนี้จะให้ไปสวอปก็ไม่น่าจะไหวแล้ว

ถ้าเกิดตรวจออกมาปั๊บมีผลเป็นบวก
อาจจะไปตรวจแบบสวอปต่อแล้วก็เข้าสู่การรักษาต่อไป

สวอปเนี่ยนั่นเป็นการตรวจสารคัดหลั่งซึ่งจริงมันจะให้ผลที่เร็วกว่าผลที่แน่ชัดกว่าว่าเราติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่าในช่วงต้นของการติดเชื้อและที่สำคัญ
มันใช้เวลาในการตรวจนานเป็นวันบ้างแหละหลายชั่วโมงบ้างแหละ
แต่ผลมันอาจจะยังไม่แน่ชัดต้องตรวจซ้ำนะฮะ
อันนี้เป็นมาตรการข้อแรกที่สาธารณสุขเสนอสอบคอ
ส่วนที่สองค่ะข้อที่สองก็คือเรื่องของการจัดระบบกักตัว
ดูอาการที่บ้านอันนี้เราก็เคยนำเสนอข่าว
แทบจะไม่มีอาการเลยส่วนอีกคำนึงที่เราจะต้องได้ยินกัน
เพื่อเป็นการลดปัญหาความแออัดไม่เพียงพอของเตียง
ในสถานพยาบาลต่างก็คือแปลว่าแต่ละชุมชน
จะต้องมีสถานที่ให้มาคนที่เป็นผู้ป่วยที่มีอาการน้อยมาอยู่
เพื่อที่จะไม่ต้องไปเป็นภาระของโรงพยาบาล
ง่ายคือกักตัวที่บ้านหนึ่งกักตัวที่ชุมชนละสอง
ส่วนมาตรการที่สามเนี่ยก็คือความเข้มงวดมาตรการส่วนบุคคล
คุณผู้ชมคำว่าการแยกรับประทานอาหารเนี่ยคือไม่ใช่แค่แยกเฉพาะในที่ทำงานด้วยนะ
ขนาดในบ้านคนบ้านเดียวกันก็ควรเลี่ยงการทานอาหารร่วมกัน

คนทานถอดหน้ากากแต่อีกคนที่นั่งอยู่ใกล้ต้องใส่หน้ากากอะไรแบบนี้
เขาบอกอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำ

อย่างเช่นขนส่งสาธารณะอาชีพที่เกี่ยวกับความเสี่ยงด้านสุขภาพอะไรแบบนี้
ส่วนมาตรการที่สี่ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนอันนี้สำคัญอยู่แล้ว
จะต้องเร่งฉีดกับพื้นที่เสี่ยงกับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรัง
ซึ่งในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะคะจะระดมฉีดให้ได้หลักล้านโดส
ในกลุ่มที่บอกมานี้ อีกมาตรการหนึ่งค่ะ
คือมาตรการที่ห้ามาตรการทางสังคม
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าอันนี้เป็นการยกระดับมาตรการทางสังคม
ก็คือการจำกัดห้ามเดินทางข้ามจังหวัด
ปิดสถานที่เสี่ยงสถานที่ที่รวมกลุ่มโดยไม่จำเป็น
ก็อย่างเช่นพวกตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้มันเป็นสถานที่จำเป็นใช่ไหมคะ

แล้วการออกจากบ้านก็จะให้ออกเท่าที่จำเป็นเอาไปไหนได้บ้าง
อย่างเช่นไปโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีนไปเอ่อ
ไปโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีนไปซื้ออาหาร
แบบนี้นะคะอันนี้คือห้ามาตรการ
ทีนี้การประชุมของสบคที่เริ่มกันมาตั้งแต่เก้าโมงเช้า
มีรายงานออกมาแล้วว่าในการประชุมสบค.
ที่มีการพิจารณามาตรการต่างที่ทางสาธารณสุขนำเสนอ
โดยเฉพาะมาตรการที่จะถูกนำมาใช้ในพื้นที่สีแดงเข้ม
คือกรุงเทพมนครและปริมณฑลรวม หก จังหวัด
เป็นระยะเวลาอย่างน้อยสิบสี่วัน
นะครับ มาตรการทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะมีผลอย่างไร
นะครับแล้วก็ทีนี้นะฮะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก
อันนี้ขอย้อนหน่อยนะ ย้อนสักนิดหนึ่ง
ว่าเมื่อวานทางนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้
มีใจความสำคัญก็คือการยอมรับถึงความจำเป็นในการกำหนด
มาตรการเข้มงวดมากขึ้นในการจำกัดการเคลื่อนย้าย
การป้องกันไม่ให้มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรม
หรือการปิดสถานที่เพิ่มเติมและมาตรการอื่นที่จำเป็น
นายกแง้มออกมาเมื่อวานแล้วล่ะ
บอกว่าเรามีความจำเป็น

ผมก็ได้เรียกประชุมสอบคอชุดใหญ่วันนี้แหละครับ
เพื่อพิจารณามาตรการต่างที่ฝ่ายต่างได้เสนอเข้ามา

ต้องย้ำคุณผู้ชมนะว่าอันนี้เป็นรายงานข่าว
คือเขาบอกว่าจากที่ประชุมเมื่อสักครู่
คุณสืบสกุลบอกว่าจะมีการยกระดับมาตรการนี้

คำถามคือจะเริ่มเมื่อไหร่

ออกมาบอกว่าจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้

คือเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่สิบจะเริ่มต้น
แล้วก็จะมีผลคือกรุงเทพมหานคร

อันนี้เป้าหมายคือจะกำหนดให้ลดผู้ป่วย

เดี๋ยวรอสรุปนะจากสบคก่อน
เพราะเรามีข่าวสรุปของสอบคอออกมา

เป็นการย้อนจากเมื่อวานทั้งนั้นเลย

ที่จะถูกยกระดับมาตรการนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจ
ตรวจสอบบรรยากาศในตลาดมหาชัยนะครับพบ
ว่ามีประชาชนมาใช้จ่ายบางตา
รวมทั้งมีรถสัญจรไปมาน้อยนะครับ

กังวลต่อมาตรการที่สบคกำลังพิจารณา

ต่ออาชีพต่อรายได้นะครับ

ในตลาดมหาชัยกันหน่อยนะฮะ

กินก็แทบจะไม่มีจะกินกันแล้วพี่คิดดูนะ
แล้วผลกระทบบอกเลยในตลาดเนี่ยนะ
ถ้าล็อกดาวน์เนี่ยพวกผมแทบอยู่ไม่ได้เลย

แค่นี้ยังอยู่กันแบบเนี่ยกระท่อนกระแท่นพี่

ไหนจะลูกน้องไหนไหนนะจะค่ากินรายวัน
ไหนจะค่าแผงไหนจะค่าใช้จ่ายต่างอีกพี่

แม่ค้าใช่แม่ค้าพ่อค้า
แทบจะเป็นโรคประสาทกันหมดแล้วจริง

ก็เป็นหนึ่งในหกจังหวัดเหมือนกันนะครับ

เขาบอกว่าบางคนบอกใช้คำว่าเก็บตุนเลยนะ

เพื่อหากมีมาตรการต่างออกมา
พวกเขาอาจจะออกมาข้างนอกบ้านไม่ได้แล้วนะครับ
ทั้งนี้แม้ว่าสินค้าบางชนิด
ไม่ได้มีการขยับปรับเปลี่ยนราคา
แต่สินค้าจำเป็นบางส่วน
เขาบอกว่าขยับขึ้นเล็กน้อยแล้วนะฮะ

ก็นายอนุพงศ์บุตรดาวง

พี่อนุพงศ์บอกว่าก็เห็นด้วยนะจริงแล้ว

ซึ่งแม้ว่าจะมีผลกระทบต่อการทำมาหากิน

แต่ว่าในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าอย่างผม
ก็ยินดีให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
เพราะอยากให้เชื้อโรคหมดไปให้ได้โดยเร็วที่สุด

ในเรื่องของวัคซีนและการเยียวยาด้วย
นี่คือความคิดเห็นของประชาชน
แล้วก็การเสนอมาตรการต่างที่ออกมาเมื่อวานนี้

ว่าวันนี้ตกลงการประชุมสอบคอแล้ว

คืออย่างที่รายงานไปว่ามันเป็นเรื่องของข้อเสนอ
รายงานข่าวที่รายงานออกมาเบื้องต้น
หลังจากที่มีการประชุมช่วง สิบ โมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องของการจำกัดการเดินทางออกจากบ้าน

ลดการเคลื่อนที่ของประชาชนอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภค

เป็นการขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เสี่ยง หก จังหวัด

อันนี้นะคะรวมถึงห้างสรรพสินค้าต่าง
ซุปเปอร์ร้านขายยาขายอาหารอันนี้เปิดได้
ห้างเปิดในโซนพวกซุปเปอร์ร้านขายยาขายอาหารนะคะ
ส่วนร้านสะดวกซื้อก็อาจจะมีกำหนดการเปิดปิดเวลา
แล้วก็เรื่องของการทำงานที่บ้าน
คือทำงานที่บ้านหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน
ก็ห้ามทานอาหารร่วมกันก็จะเริ่มต้นคือเที่ยงคืนของวันที่
วันที่สิบ เอาเป็นว่าเคาะแล้ว ประยุทธ์เคาะ
พาดหัวข่าวออกมาประยุทธ์เคาะที่ประชุมสบคเคาะ
เห็นชอบมาตรการต่างที่สาธารณสุขเสนอไปทั้งหมด
ก็สกัดกั้นการเดินทางอะไรทั้งหลายแหล่
ตั้งเป้าลดผู้ป่วยให้ได้ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยประกาศไม่รับเงินเดือนสามเดือนด้วย
เพื่อใช้ประโยชน์สำหรับการแก้สถานการณ์โควิด

ทีมข่าวของเราก็เลยไปเจาะว่าเงินเดือนของนายกเท่าไหร่
เงินเดือนของนายกเนี่ยนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วก็มีอัตราเงินเดือนประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาท
รวมกันเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท

ก็จะเป็นเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ

เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า